คุณผู้ชมนอกจากเรื่องของสภาพอากาศ
ให้คุณผู้ชมส่งไลน์มาพูดคุยกับเราแล้วนะคะ
ชวนคุณผู้ชมค่ำคืนนี้ค่ะแล้วก็คุณสุภาษาราด้วยนะ

นั่นสิคะติดตามได้ในรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวสนับสนุนโดย
ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สวัสดีครับวันนี้เรามาเจอกันในวันที่กลางคืน

ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นของฤดูใบไม้ผลิ
หนึ่งปรากฏการณ์ในค่ำคืนนี้ที่จะได้ชมกันต่อเนื่องเลยนะครับ
เกิดติดต่อกันสามเดือนติดนะครับ
ตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วก็กุมภาพันธ์
ซึ่งก็ถือว่าถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ใครอยากที่จะเก็บภาพดวงจันทร์สวย
ช่วงหัวค่ำนี้อย่าลืมไปเก็บกันนะครับ
ตั้งแต่ช่วงประมาณหลังหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปทางขอบฟ้าทางทิศตะวันออกนะครับ
แน่นอนหลังจากนี้เป็นต้นไปดวงจันทร์ก็จะเป็นหนึ่งบทบาทสำคัญนะครับ

คุณผู้ชมครับนี่คือลักษณะของสภาพอากาศของเมืองไทยของเรานะ
ตอนนี้ไม่มีลักษณะอากาศเย็นเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปคุณผู้ชมดูสีม่วงดีนะครับ
เป็นอากาศเย็นที่หลังจากนี้ครับจะค่อยมีการแผลลงมาอีกระลอกหนึ่งนะครับ
แผลลงมาครั้งนี้เนี่ยนะครับก็จะค่อยแผลลงมาเหมือนเดิมนะครับ
เข้าทางภาคอีสานนะครับจะถึงเมืองไทยของเราในช่วงวันศุกร์นะครับ
ซึ่งแน่นอนครับการแผลลงมาครั้งนี้ก็จะดันเอากลุ่มฝนลงมาปกคลุมเมืองของเราด้วยนะครับ
และอีกหนึ่งปัจจัยตัวสำคัญครับนี่เป็นลักษณะของลมหมุนนะครับ
ทำให้เกิดฝนเคลื่อนที่มาจากฟิลิปปินส์ซึ่งแน่นอนนะครับ
กลุ่มฝนสองกลุ่มนี้จะค่อยเคลื่อนที่แล้วก็มาเจอกันในเมืองไทยของเรานะครับ

ดังนั้นใครที่จะใช้ชีวิตกลางแจ้งทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์
ก็ควรจะต้องระวังหน่อยนะครับโดยเฉพาะตอนกลางของประเทศนะครับ
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ด้วยนะครับ
ฝั่งอ่าวไทยคลื่นก็จะแรงเป็นพิเศษ
ส่วนอุณหภูมินั้นหลังจากที่มีฝนเข้ามาตกในพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย
ก็จะทำให้อุณหภูมิในช่วงสุดสัปดาห์นี้เย็นลงนะครับ
แต่ว่าช่วงนี้วันสองวันนี้อาจจะต้องทนหน่อยอาจจะร้อนหน่อยในบางพื้นที่นะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ